ตอนนี้อยู่ที่แม่น้ำค่ะ ดู ดูสิครับนี่ ถึงแม่น้ำจะท่วม
นะฮะเราก็ยังถ่ายรายการกันต่อไปนะครับ
ขาหมูอร่อยอันดับหนึ่งของ

ชื่อว่าร้านขาหมูฮ่องเต้เฮียซ้ง
วันหนึ่งนะคะใช้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ขา
และถ้าเป็นคากิเนี่ยเป็นร้อยอันอะ
ยิ่งช่วงเทศกาลนะก็ประมาณสองร้อยขาไม่พอ
ที่สำคัญเขาบอกที่นี่เนื้อเปื่อยนุ่มเรียกว่าละลายในปาก

ต้มกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงด้วยกัน

ต่อแถว กันแล้วมา แล้วมาแล้วรถติดอะแถวนี้รถติดเพราะร้านเฮีย

คือเราเนี่ยเปิดรายการแล้วเจ้าของร้านก็ง่วนอยู่ข้างหลัง

นี่แหละครับร้านขาหมูฮองเต้เฮียสง
ตั้งอยู่ริมถนนสาธุประดิษฐ์ด้วยความอร่อยของขาหมูเนื้อนุ่ม
กับน้ำพะโล้หอมที่แค่ได้กลิ่นเนี่ยก็ชวนให้เดินเข้าร้านกันแล้วล่ะครับ
แถมยังมีเครื่องเคียงให้กินอีกสารพัดอย่าง
เลยทำให้ครองใจลูกค้ามานานกว่า ยี่สิบสาม ปีแล้ว
เขามีเคล็ดลับอะไรถึงได้อร่อยจนขายดิบขายดีขนาดนี้
เราตามเฮียป้องน้องจ๊ะไปคุยกับเขากันเลยครับ

โอ้อันนี้ใช้คำว่ามาถึงก็โชว์ของเลย
อันนี้เป็นขาหมูทั้งขาอยู่แล้วมันมันมีเมนูอยู่

ถึงจะเปื่อยแบบนี้ ถึงจะเป็นแบบนี้

ข้อเท้า ท่ากี่ป่ะฮะ ขาจับ
อะเดี๋ยวก่อนนะนี่นี่อันนี้ขาหมู

คาจักเนี่ยมันจะเป็นคอลลาเจนวุ้น
มีวุ้นมีเนื้อมีเอ็นมีหนัง
คนที่ชอบทาเล็บก็จะเป็นวุ้นเอ็นหนังเหมือนกัน

เดิมทีหนังจีนมันดัง

นี่เลยง่ายๆเลย รสชาติที่บอกกลมกล่อมนำเดี๋ยวเราได้ชิมกัน แต่ขอดูความเปื่อยได้ไหมเฮีย โชว์หน่อยว่ามัน ขนาดไหนครับ ได้ ได้เลย ได้ โอ้โห อย่าเรียกว่าสับเรียกว่าเอาแปะแปะเขี่ยเขี่ย อยากรู้ว่าที
ของขาหมูฮ่องเต้ของเฮียเลยคืออยู่ตรงไหนคะ ความเค็มกลม
กล่อมของน้ำแกง จะมีเค็มนำหวานตาม แล้วความ เปื่อย เนี่ยครับนี่เลยครับ ความเปื่อย น้ำน้ำพะโล้ที่จะไว้ให้ลูกค้าทาน ดี ดีใช่ไหม กลมกล่อมของสิ่งนี้นะ นี่นะฮะความ เปื่อย กลมกล่อม น้ำราดอันนี้เรียกว่า น้ำแกงเหรอเฮีย

นี่เฮียขายแบบว่าถึงกับสองร้อยขาเลยทีเดียว
รีบขอเคล็ดลับกันเลยนะเฮียป้องน้องจ๊ะ
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ากว่าจะต้มขาหมูจนหอมอร่อยได้ที่
ก็ต้องมีอยู่หลายขั้นตอนเหมือนกัน
งั้นให้เฮียสงเตรียมของกันไปก่อน
ส่วนตอนนี้เราขอขั้นเวลาด้วย
ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นจุกๆแบบเต็มโต๊ะอัดแน่นไปด้วยสารพัดเนื้อคุณภาพดี
ที่รอให้คุณไปลิ้มลองกับช่วงเต็มโต๊ะกับนกพลัส
สำหรับวันนี้เราจะไปลุ้นกันที่ร้านไหนไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
กูรูกิวยากินิคุค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อคืนนี้ฝันว่าได้ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น
มันหมายความว่ายังไงอะคะ
น้องใบตองต้องลองเข้าไปเช็คในแอปนกพลัส

เขาทำนายว่าจะได้โชคลาภอย่างไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
ว้าวจะได้โชคได้
โอ้ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลย
ไม่ใช่เพียงแค่น้องใบตองนะที่กำลังจะได้โชค
เพราะคุณผู้ชมทางบ้านก็กำลังจะมีโชคที่ดีเช่นกัน

และอร่อยแบบจัดเต็มแบบนี้นะคะทางร้านกูรูกิวค่ะ
เขาจัดบุฟเฟ่เซ็ตพรีเมียม แปดร้อยแปดสิบแปด บาท
มีเมนูให้เลือกกว่า หกสิบหก เมนู
อิ่มอร่อยเต็มโต๊ะแบบจุกๆกับพี่นกพลัสไปเลยจ้า
เนื้อที่นี่นะคะเขาสไลด์ตามออเดอร์

คุณภาพของเขาสดแล้วก็ฉ่ำมาก
ที่เด็ดของเขาเลยก็คือเนื้อซาบูตงนะคะ
เนื้อสโตโมโมะเนื้อซุปเปอร์มาราทอนเนื้อติดมันลิ้นวัว
ใครที่ไม่ใช่สายเนื้อนะคะเขาก็มีเมนูไม่ว่าจะเป็น
หมูหินอ่อนคุโรบุตะหรือว่าหมูลูกเต่าก็มีค่ะ

และเต็มโต๊ะทั้งหมดนี้นะคะให้คุณผู้ชมไปเลยทั้งหมดสิบรางวัล
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกติกาเลยค่ะ
เมื่อเห็นสัญลักษณ์เต็มโต๊ะกับนก พลัส ขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์กิจกรรมเต็มโต๊ะกับนก พลัส
ประจำสัปดาห์ที่ Facebook เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัลไปเลย
ประกาศผลผ่าน เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

และนี่คือแซลมอนซาซิมิ
สดมากหมูหินอ่อนสไลด์
ดีมากมันไม่ได้มันมากความนุ่มพอดี

มันปั้น ฉ่ำมันนุ่ม

รออะไรอยู่ล่ะครับพร้อมแล้ว

ตอนนี้ค่ะสัญลักษณ์นกพลัสขึ้นมาแล้วนะคะ
รีบเซลฟี่ภาพของคุณเองได้เลย
แล้วส่งมาร่วมสนุกกันได้ที่ Facebook เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ ถ่ายเลยครับ โพสต์เลย แคปเลย มาร่วมสนุกกันแล้ว
ติดตามกิจกรรมดีๆกับนก พลัส แอปที่ทุกคนต้องมีค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ทั้ง App Store และ Play Store หรือจะ
คิว อาร์ Code ที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้ก็ได้ มีฟีเจอร์ให้สนุกกันเยอะแยะเลยค่ะ โหลดกันให้ถูกต้องด้วยนะคะ
กับแอปนก พลัส ปลอดภัยไร้มิจฉาชีพค่ะ ร้านกูรูกิวยากินิกุบุฟเฟ่ปิ้งย่างสายเนื้อขั้นเทพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง ห้าทุ่มค่ะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะ ว่าเราจะไปเต็มโต๊ะกับนกพลัสที่ไหนกันสำหรับวันนี้
ขอบคุณพี่น้องพลัสนะคะหนูขอกินต่อกันนะ
แหม อิ่มอร่อยแบบเต็มโต๊ะขนาดนี้
เราก็มีให้ลุ้นกันทุกกลางเดือนและสิ้นเดือนเลยนะครับ
ช่วงหน้าใครอยากรู้เคล็ดลับการต้มขาหมูให้อร่อยนุ่มเปื่อยละลายในปาก
จากร้านขาหมูฮ่องเต้เฮียสงอดใจรอสักครู่เดียวครับ
มั่นใจมากเพราะไม่เคยล้มเหลว

ในทุกช่วงเวลาของชีวิตก็มี เขาเนี่ยแหละค่ะที่อยู่ตลอด
จะบอกว่าลูกค้าเยอะมากยอดขายอะหลักหมื่นเลยเหรอแม่ จ้า
ต่อวันเนี่ยนะ คือเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ยอดขายหลักหมื่น ต่อวันน่ะ
หลักหมื่นนะไม่ธรรมดา

ช่วงนี้เรายังอยู่กันที่ร้านขาหมูห้องเต้เฮียสง
ได้เวลาที่จะมาล้วงเคล็ดลับการต้มขาหมูกันแล้วว่า
ทำยังไงยังไงถึงได้อร่อยติดใจลูกค้าขนาดนี้
ซึ่งสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือเครื่องเทศ
ที่จะใช้ในการต้มขาหมูนั่นเองล่ะครับ

อันนี้เป็นยาจีนมีในในกระมังเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบสองตัว
ซึ่งจะนำยาจีนสามสิบสองชนิดไปต้มรวมกับขิงขาและกระเทียม
ต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ของทุกอย่างนิ่ม
แต่นอกจากยาจีนแล้วในส่วนประกอบของเครื่องหอม
ก็จะมีโป๋ยกั๊กและอบเชย
ซึ่งจะต้องนำไปคั่วไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ให้เกิดความหอมซะก่อน

แล้วก็ต้มไว้อีกประมาณสามสิบนาที
ถึงจะได้เครื่องเทศในส่วนของเครื่องหอมออกมานั่นเองล่ะครับ
อ่าพอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบเป็นแบบนี้
เฮียคะจริงไหมคะที่เครื่องหอมเนี่ย
พวกเครื่องเทศเนี่ยเดือนนึงเนี่ย

สี่ห้าหมื่นอะสี่ห้าหมื่น สี่ห้าหมื่นแค่ค่าต้นทุนเครื่องเทศเนี่ยนะคะ พวกเครื่องเทศพวกนี้

ถึงจะสามารถขายได้นั่นเอง
แต่ไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับ
น้ำพะโล้ที่ได้จากการต้มขาหมูนี้
ก็ยังสามารถต้มคากิและคาจักต่อได้อีกด้วย
ได้เห็นวิธีการต้มขาหมูกันไปจนลึกซึ้งขนาดนี้

เฮียป้องและน้องจ๊ะไปชิมกันเลยครับ

บอกเลยว่ากินเป็นจานธรรมดาไม่ได้

อัน นะครับมีเผือกด้วยนะน่ากินมากมันทำให้ดูน่ากินมากเลย
อันนี้เป็นเล็บเท้าคากิ
คากิ กับตัวนี้คาจักหน้าแข้ง

ไส้เต้าหู้ไข่อันนี้ร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน เท่าไหร่คะ
ชิมอะไรไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไส้นิ่มละลายในปากไม่คาวแล้วก็กับน้ำ
น้ำเรียกว่าน้ำในน้ำน้ำของเฮียน้ำทีเด็ดของเฮียเนี่ยมันเข้ากันมากมากเลยนะ
คากิคือแบบเปื่อยสุดๆ เปื่อยแบบว่าเปื่อยมากแล้ว คือมันอร่อยมากทุกคน
ด้วยความที่เป็นน้ำเคล็ดลับอะ The best เข้ากันกับข้าวเผือก เลิศ
หน้าแข้งหน้าแข้ง กรุงเทพไม่ค่อยมี มันอืม เค็มหวานกำลังดีนะฮะ อืม อร่อย
ละลายในปากฉ่ำฉ่ำกินแล้วมีความฉ่ำฉ่ำกึ๊บกึ๊บ ใช่อร่อย
อันนี้จะดูไม่เหมือนกุญเชียงใช่เพราะของเราจะเป็นเนื้อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์.
วางช้อนกันเลยใช่ไหมล่ะครับเฮียป้องน้องจ๊ะแต่ก่อนที่จะขายดีเป็นร้านเด็ดประจำย่านแบบนี้เฮียสงก็เคยต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาไม่ใช่น้อย
จากจุดเริ่มต้นที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการขายข้าวขาหมูพร้อมกับ
ขยันไม่ยอมหยุดนิ่งของเฮียสงเลยทำให้คิดการใหญ่ลงทุนซื้อตึกแถวถึงแปดคู่หาเพื่อเปิดภัตตาคารแต่ทำอยู่ได้เพียงสองปีก็เจ๊งไม่เป็นท่ากลายเป็นหนี้ถึงสิบกว่าล้านเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นให้เฮียสงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ก่อ
จะมามีร้านที่แจ๋วขนาด

แปดสิบโต๊ะ ขยันแต่ทำไม่เป็น คิดไม่เป็น มั่นใจมากเพราะไม่เคย แปดสิบโต๊ะ
เหลว เรียบร้อยหมด แล้วสรุป โดนไปสิบกว่าล้าน เฮียทำยังไงอะมัน
ก็ขายหมดทุกอย่างบ้านสามหลังรถสองคันเงินทองที่มี
สะเทือนใจสุดคือตอนที่ลูกเอาตังค์มาให้อะ
เงินกระปุกอะ ลูกๆเอามาให้เองเลยนะ
ลูกก็รู้สถานการณ์หมด
ทุกช่วงเวลาของชีวิตเขาจะรู้หมด

ตอนนั้นเราขายทุกอย่างแล้วเราใช้หนี้หมดแล้ว

ถ้าจำไม่ผิดเรื่องสองสามแสนนี่แหละ

ซึ่งตรงนี้ผมเล็งไว้ตั้งหลายปีแล้ว

ทำมาวันนี้ก็เหลือทิ้งทิ้งไป

ตั้งแต่นั้นมาก็กลายเป็นลูกค้าผมหมดเลย

พันเจ็ดแปดพันหมื่นเป็นหมื่นอ่า
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยวันนี้คือขายดีมาตลอด

และเห็นว่าพี่ยุ้ยนี่ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าความเก่งเดียวนะ
พอโควิดก็คือทุกศูนย์แสดงสินค้า

ก็ทำให้สามีเสียชีวิตด้วยเมื่อสองปีที่แล้ว

ลูกสามคนค่ะก็คนโตก็เรียนอยู่ปี
นอกจากทิ้งลูกไว้ก็ยังทิ้งหนี้ไว้ด้วยค่ะ
นี่เกิดจากอะไรคะ หนี้บ้าน

เป็นหนี้ประมาณ สี่ล้านกว่าค่ะ
ก็มีทั้งลูกทั้งลูกน้อง

ก็เป็นวันที่ป๊าแบบช่วยอะไรอย่างนี้
ป๊าก็บอกว่าเออก็พร้อมหรือยังที่จะเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ย
ผมบอกว่าถ้าลูกจะพร้อมจะเข้ามาทำ
ป๊าก็พร้อมที่จะให้หนูทำทันที
ก็เลยได้ได้เข้ามาเริ่มทำ

เริ่มทำ กิจการ แล้ว ค่ะ อ่า

ในการเริ่มต้นทุกอย่างไม่มีอะไรราบรื่นพี่ป้องครับ
ก็คือแบบตอนที่จะเข้ามาก็

ป๊าหนูจะทำยอดขายโตขึ้นเท่านึงจากที่ป๊าเคยทำ
เพื่อให้แบบป๊าเขาไว้วางใจเราว่า
อย่างน้อยเราเข้ามาเนี่ย

เหมือนเราสอบได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็

ซึ่งยังไม่ถึงหนึ่งปีหนูก็ทำได้แล้วค่ะ

ด้วยความที่ป๊าม้าเขาไม่เคยสอนใคร
คือสูตรต่างๆเหล่านี้เขาไม่เคยแล้ว
เขาก็คงไม่ได้มีแบบสเต็ปอยู่ในหัวว่า
สมมติวันหนึ่งเขาต้องถ่ายทอดกิจการให้ลูก

อยากให้เราครูพักรักจำแบบดูเขาทำแล้วก็ทำให้เป็น
แต่พอแบบบางอย่างที่เขาไม่สอนแล้วเขาแบบเราทำผิด
เขาก็ด่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจว่า

เฮียภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้
คือลูกคนนี้มันเก่งอยู่แล้ว

พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยโยนกระเป๋าได้
แทนที่คนอื่นเขาจะไปเล่นไปไหน

อ่า เป็นเป็นรับรับออเดอร์ต้อง

ทุกวันนี้เราก็มั่นใจในตัวเขามากว่า
เขาเข้ามาเนี่ยเขาต้องพาร้านเนี่ยไปไกลๆได้สูงๆได้

ในทุกช่วงเวลาของชีวิตก็มี
เขาเนี่ยแหละค่ะที่อยู่ตลอด

ฝากข้อคิดคนที่เปิดร้านอาหารหรือว่า
เฮียมีข้อคิดอะไรให้กับผู้คนเหล่านี้

การที่คุณจะคิดจะเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่ง
คุณจะต้องมีความรู้สึกว่าตัวเองชอบทำก่อน
ผมเริ่มจากความที่เราชอบกินเมนูนี้
ผมก็ศึกษาเมนูนี้
เก็บทุกอย่างถ้าไม่รักไม่ศึกษาไม่หารายละเอียดอย่าเพิ่งทำ
ทำแล้วก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน
ก็เรียกว่าต้องใช้ทั้งความรักในอาชีพความทุ่มเทและตั้งใจจริง
กว่าจะสร้างชื่อเสียงจนสามารถส่งต่อมาถึงรุ่นลูก
และประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เลยนะครับ
สำหรับเฮียสงและน้องยุ้ยแห่งร้านขาหมูฮ่องเต้เฮียสง
จากร้านที่รวยได้ด้วยขาหมูเราก็มาต่อกันอีกหนึ่งของกินยอดนิยม
อย่างหมึกทอดกันบ้างซึ่งที่ร้านนี้เนี่ยเขาขายดีดี
จนได้ชื่อว่าหมึกทอดปลดหนี้เลยล่ะครับ
สำหรับร้านชาหัวล้าน
อีกหนึ่งร้านดังแห่งเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ถ้างั้นเราไปคุยกับพี่บ่าวเจ้าของร้านกันดีกว่าครับว่า

จันทร์ถึงศุกร์ประมาณ สี่สิบ กิโลนะครับได้วันหนึ่งพันกว่าไม้นะครับ
วันเสาร์อาทิตย์ก็ สองพัน สามพัน ไม้ติดครับ
โอ้โห วันละเป็นพันไม้เลยล่ะครับ
แล้วพี่บ่าวขายไม้ละกี่บาทล่ะครับ

ชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิครับว่า
ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องไปเลือกหมึกที่ตลาดนะครับ

การล้างครั้งแรกก็คือเราล้างเป็นตัวหมึกก่อนนะครับ
เราก็เอาไปผ่าเข้าสู่ขั้นตอนการเสียบครับ

แล้วก็ผสมกับรสดีไก่แล้วก็สีผสมอาหารเล็กน้อยครับ

เพราะว่าจะได้ความกรอบความร้อน
ก็แอบมีหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับ
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่อะไรล่ะครับ
น้ำจิ้มมะขามครับเราต้องเลือกพริกเหลือง

เคี่ยวน้ำจิ้มเราจะเคี่ยวจนกว่ามันจะขึ้นแววเป็นใสครับ

เรียกว่าเน้นที่ความสดใหม่เป็นหลักนี่เอง
แล้วแบบนี้พี่บ่าวเปิดร้านมานานหรือยังล่ะครับ

แล้วทำไมถึงได้ชื่อร้านว่าชาหัวล้านล่ะครับ
ชาวหัวล้านที่จริงไม่ต้องถามนะครับ

ก็เป็นชื่อที่ลูกค้าตั้งให้นี่เอง
แบบนี้พี่บ่าวมาขายหมึกชุบแป้งทอดได้ยังไง
เมื่อก่อนขายแต่น้ำอย่างเดียวครับ

มีคนแนะนำให้ขายปลาหมึกก็เริ่มขายปลาหมึกทอด
ลูกค้าเราเป็นคนบ้านก็คือห้าบาทสิบบาทไม่อิ่ม
แล้วก็ใส่แป้งเข้าไปให้มันเยอะก็เริ่มขายปลาหมึกทอดมาถึงวันนี้ครับ
แล้วไปเอาสูตรการทำมาจากไหนกันล่ะครับ

เพราะว่าไม่ได้ทำมาด้านนี้มาก่อนครับ
เราก็ทดลองชิมครับก็ได้สูตรเป็นของเราเลยครับ
ก็ลองผิดลองถูกมาจนขายดีเลยนะครับ
แต่ที่บอกว่าเป็นหมึกทอดปลดหนี้เนี่ยคือยังไงล่ะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นหนี้เยอะครับร่วมล้านบาทครับ
เพราะว่าปลาหมึกมันตีตลาดได้
คนในหาดใหญ่มากินเยอะคนต่างอำเภอมากินเยอะ

เรียกว่าเป็นหมึกทอดปลดหนี้จริงเลยนะครับ
แล้วการขายหมึกชุบแป้งทอดเนี่ย
เปลี่ยนชีวิตพี่บ่าวไปยังไงบ้างล่ะครับ
เปลี่ยนทั้งบ้านเลยครับเปลี่ยนทั้งคน บริเวณนี้ครับ
ให้มีรายได้คนแก่ก็มีรายได้
เด็กนักเรียนนะครับก็ได้มาทำงานก็มีรายได้
คนฮิ้วต่างอำเภอคนฮิ้วในตัวเมือง
คนหิ้วก็มีรายได้ทุกคนครับ
เปลี่ยนกันยกชุมชนเลยนะครับเนี่ย
ล่าสุดเห็นว่าขายดีจนสามารถขยายเป็นร้านใหญ่โตได้เลย
แบบนี้ที่ร้านมีอะไรขายอีกบ้างล่ะครับ

ในร้านก็มีอาหารครบทุกอย่างนะครับตอนนี้
ตามสั่งมีพวกยำครับยำก็ขึ้นชื่อครับ
แล้วก็แกงส้มเป็นเมนูพื้นบ้านครับ

ก็รวยได้เพราะหมึกทอดเลยนะครับ
ถ้างั้นให้พี่บ่าวฝากข้อคิดไว้หน่อยครับ

แล้วเราก็เริ่มคิดว่าเราจะทำยังไง

ชีวิตคนมันมีจุดเปลี่ยนทุกคนครับ

ใครอยากลองชิมหมึกชุบแป้งทอดรสเด็ดสด

ก็มากันได้ที่ร้านชาหัวล้าน
ตำบลควนหลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ร้านอยู่หลังปั๊มปตทครัวลัง
สายหาดใหญ่รัฐภูมิกันได้นะครับ
จากเรื่องราวของหมึกชุบแป้งทอด

ไปตามล่าหาอาหารป่ารสเด็ด
กับร้านลับที่มองเผินเนี่ย

เราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ

ไม่ต้องพาทุกคนมาอยู่ที่กรมชนรับประทานจังหวัดนนทบุรีนะคุณผู้ชม
เข้ามาในกรมชลประธานแบบนี้มีร้านอาหารตามสั่งชื่อว่าเจ๊จูอาหารตามสั่ง
แต่จุดเด่นของเขาเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของเมนูอาหารป่าอาหารตามสั่งเยอะแยะมากมาย
ยอดขายตกหลักหมื่นต่อวัน
คุณผู้ชมขนาดอยู่ในกรมชลประทานทางเข้ามาต้องแลกบงแลกบัตรนะคนยังตามมากินถึงขนาดนี้เลยอะไรคือสูตรเด็ดเคล็ดลับตามไปด้านในเลยจ้า
และนี่ก็คือร้านเจ๊จูอาหารตามสั่งร้านลับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของกรมชลประทานปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เห็นเป็นร้านลับเล็กแบบนี้เนี่ยแต่ก็อัดแน่นไปด้วยความอร่อยของอาหารตามสั่งและอาหารป่านานาชนิด
ทั้งแกงป่าผัดเผ็ดผัดชาอุ้ยสารพัดอย่างกับรสชาติที่จัดจ้านเรียกว่าดึงดูดให้คออาหารป่าเนี่ยต้องตามกันเข้ามาชิมกันให้ได้สักครั้ง
เคล็ดลับของเขาอยู่ที่อะไรเราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
คือเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ยอดขายหลักหมื่น
หลักหมื่นนะไม่ธรรมดา
ที่นี่อะแม่ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูยังไงคะ
ผัดฉาปลาไหลผัดพริกแกง

ก็คือเน้นเป็นแบบทั้งตามสั่งทั่วไป
แล้วก็มีอาหารป่าถูกไหมแม่

ปลาไหลแล้วนอกจากปลาไหลมีอะไรอีกคะ

ป่าอ๋อคือเป็นแบบเมนูอาหารป่าทั่วไป

เมนูไหนที่ลูกค้ามาแล้วชอบสั่งเอาไหม

ถ้าไม่หมด ระวังหมด
ประเด็นคือได้กินทุกวันถ้าไม่หมด

งั้นเดี๋ยวหนูขอเป็นลูกมือดูแม่ทำ

แม่พอรู้ทีเด็ดก็รีบขอเคล็ดลับกันเลยนะน้องใบตอง
ซึ่งในการทำปลาไหลผัดชาเนี่ย
ก็มีเครื่องปรุงหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
ซึ่งแม่จุ๊กก็พร้อมสอนกันแบบไม่มีกั๊ก
แต่วัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไง
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ผู้หญิงคนนั้นเขารู้ไหมว่าพ่อมีครอบครัวแล้ว

นอนเตียงเดียวกันสามคนผัวเมียสิบสามปี

ก็นั่นแหละไปตรวจเขาก็ว่าเป็นหัวใจโตอ่า
ค่ะ เพราะว่าพี่ติดยา

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันที่ร้านเจ๊จูอาหารตามสั่ง
ตอนนี้ก็ได้เวลามาเปิดสูตรเด็ดการ

ให้แม่จูและน้องใบตองเข้าครัวไปทำกันเลยครับ
เปิดสูตรเมนูผัดฉาปลาไหล่ที่ขายดิบขายดีค่ะ

อันนี้คือปลาไหล่ที่แม่สับไว้แล้ว

เตรียมจามแล้วก็ใส่กระชายกระชาย

เดี๋ยวอีกหนึ่งเมนูก็คือแกงป่าปลาเนื้ออ่อน
ซึ่งในการที่จะทำแกงป่าปลาเนื้ออ่อน
สิ่งแรกที่จะต้องเตรียมก็คือพริกแกงนั่นเอง
โดยวัตถุดิบก็จะมีตะไคร้ซอยกระเทียมผิวมะกรูด
หอมแดงกระชายพริกแห้งและกะปิ
ปั่นทุกอย่างรวมกันจนละเอียดก็นำไปใช้ได้แล้วล่ะครับ

กระชายมะเขือพริกแกงพริกอ่อน

พอเดือดแล้วเราก็เอาปลาเนื้ออ่อนใส่ลงไป

เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือใส่กระชาย
แล้วก็ใส่พริกสดแล้วก็ใส่น้ำปลา

แล้วก็ใส่ชูรสให้ปลามันสุกหน่อยเนาะ
ก็ประมาณห้าหกนาทีอะเนาะ
ใบยี่หร่าถ้าใบยี่หร่าเยอะอร่อย

งป่าปลาเนื้ออ่อนเสร็จแล้วค่ะ
ได้เห็นเคล็ดลับการทำเมนูเด็ดกันไปถึงสองอย่าง
แต่ก็ต้องบอกเลยว่าที่ร้านเจ๊จูอาหารตามสั่ง
ยังมีเมนูอาหารป่าอีกหลายอย่างให้เลือกชิมกัน
ซึ่งรสชาติจะจัดจ้านสมคำร่ำลือหรือไม่
ให้น้องใบตองไปพิสูจน์กันดีกว่าครับ

อันนี้ร้อยยี่สิบแล้วด้านหน้านี้แม่
ผัดปลาช่อนใบตั้งโอ ร้อยยี่สิบบาท

นกทอดกระเทียมร้อยยี่สิบบาทเหมือนกัน จะบอกเลยนะว่า

กกระทาสีของของเครื่องแกงคือแน่นมากมา หนึ่งสองสาม อืมเนื้อมันแน่นเหมือนกันนะแม่นะปลาไหลเนื้อแน่นกว่าปลาดุกหนังมันจะหนึบๆ
มันไม่มีกล้างเล็กเล็กเนอะแม่เนอะมีกล้างกลาง

สันหลังใช่ไหมรสจัดมาก หอมแบบกระชายพริกแกงต่างๆอ๋ออร่อยอร่อย
แกงป่าเหมือนเข้าป่าหาฤษีเลย

ใครที่แบบชอบความเผ็ดจัดจ้านของอาหารป่า
อันนี้คือทำแบบรสชาติปกติที่ขายป่ะแม่จ้ะ

เขียนมาในเขียนมาในบินเลยว่า

อะขอตัดความเผ็ดก่อนนิดนึง

ใส่ตั้งโอแม่นกกระทาตัวมันไม่ได้ใหญ่ใช่ป่ะ ใช่ แม่รส
ชาติมันเหมือนอะไรแม่บอกหน่อย ทุกคนบอกเหมือนไก่ กบเหมือนไก่นกกระทาเหมือนไก่จระเข้เหมือนไก่ ทำไม ก็เหมือนไก่มั้ง
เราไม่กินไก่ นี่คือการกินนก
ทาครั้งแรกนะคะ อืมอร่อย อันนี้มันกินอกไก่เลย อ๋อ

ไม่มีกลิ่นสาบหรือกลิ่นอะไรที่แปลกออกมาเลย

หมูป่านี่แหละจะเป็นสิ่งที่หนูกินยากสุด

ลับผัดเผ็ดหมูป่าของแม่ที่ไม่เหนียวคือ

ต้มพอมันหนึบแต่ไม่ต้องต้มจนเละ
มีความแบบเผ็ดกลมกล่อมตามสไตล์ของผัดเผ็ด

คือมันเป็นอาหารป่าที่มันไม่ได้ทานยากเกินไป
เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ทานเมนูอะไรต่างแบบนี้
แต่ว่าทานได้แม่ก็ไม่ได้มีแต่อาหารปลาเนอะ
ตามสั่งทั่วไป ก็มี มีเนื้อมี
ก็เรียกว่าจัดจ้านถึงใจ
อย่างที่ใครหลายคนติดอกติดใจกันจริง
แต่รสชาติของอาหารป่าที่ว่าแซ่บแล้ว
รสชาติชีวิตของแม่จูก็แซ่บไม่แพ้กัน
เมื่อได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพ่อยุทธสามี

แล้วก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น
ชีวิตช่วงนั้นเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก่อนหน้านี้แม่ทำอะไรอยู่คะก่อนที่จะมาเป็นแม่ครัว
ก่อนที่เป็นแม่ครัวทำงานโรงงานสาวเย็บผ้า
สาวโรงงานเสร็จปั๊บก็คือมาเปิดร้านอาหารที่นี่ที่แรกเลยไหมจ้ะ
เพราะว่าคุณพ่อทำงานอยู่ในกรมชลประธานถูกไหมคะ?
คุณพ่อคือตอนนั้นทำงานประจำ ครับ
พ่อได้มาช่วยแม่ในการทำร้านด้วยไหมคะ
ก็มีบางครั้งที่ผมกลับจากต่างจังหวัด
เวลามีว่างเวลาว่างก็มาช่วย
แปลว่าพ่อก็ต้องไปเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อย
อยู่มาวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นแม่เล่าให้หนูฟังหน่อย
เขากลับมาจากใต้เขาก็มาเล่าให้ฟังว่า

มีผู้หญิงคนนึงเหมือนเหมือนเราเลย
กลับมาตอนไหนก็มีข้าวกิน
แล้วก็เก็บผ้าซักให้ดูแลทุกอย่าง

ก็พามาเลยว่าอย่างนี้

แม่ฟังเนี่ยคือตั้งใจมาบอกเลย ใช่ แล้วตอนนั้นพ่อคิดอะไรถึงจะมาบอกแม่
ผมเป็นคนไม่ปิดบังไงเดี๋ยวมารู้ทีหลังแล้วว่าทีหลัง
ก็คือระหว่างที่เราไม่ได้อยู่บ้านนี้
เราไปอยู่ที่นู่นก็มีคนที่ทำเหมือนแม่

พอแม่บอกว่าเขารวยไหม

ก็ชวนเลยบอกไปอยู่กรุงเทพด้วยกันไหม
บอกเขาเลยไปอยู่กรุงเทพด้วยกันไหมใช่

ไปพ่อก็พามาเขาพามาจริงแม่รู้สึกไง ก็
หาแม่ยังเฉยอยู่อีกเหรอ?

รู้ฮะ พ่อบอกเขาว่าจะพามาอยู่ที่บ้านกับเมีย

แล้วอยู่กันยังไงคะ ก็
ก็มาช่วยช่วยทำช่วยช่วยในร้านนะ

หนูขออนุญาตนะ นอนห้องเดียวกันไหม

ก็สามคนไง ลุงนอนกลางลุงอยู่กลาง
เราอยู่ริมทางลงง่ายอะ

สามปี นอนเตียงเดียวกันสามคนผัวเมียสิบสามปี

ใจเรามีแอบเอ็นเอียงไปทางนู้น
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือความเห็นใจ
ที่เขาทำกับข้าวให้กินอะไรอะไรเนี่ย

อยู่กันมาสิบสามปีแล้วอะไรที่เป็นสาเหตุ
ที่ทำให้ต้องแยกกันไปอะค่ะ ตอนนี้เราไม่รู้

เขาตัดเป็นช่างตัดเสื้อผ้า อ๋อ ปรากฏว่ายังไงคะ

พวกเล่นมาเล่นไพ่
แล้วผมก็บอกอ๋อเดี๋ยวนี้
เปิดร้านนี่ไม่ได้เย็บผ้าใช่ไหม บังนะ

ไม่ว่านะชอบเล่นก็เล่นไป

แล้วผมก็กลับ กลับก็ไป ค่ะ
เขาก็ไปรุ่งเช้าก็ไปเลย พ่อ

ตอนนี้มาถึงเรื่องอีกหนึ่ง
สิ่งหลักที่ทำให้สั่นคลอนอยู่เหมือนกัน
ก็คือคุณพ่อป่วยอะค่ะ

ก็ทำปกติอย่างนี้เขาบ่นปวดหัว

เราพูดจากับคนอื่น

เป็นอยู่เป็นอาทิตย์นะ เป็นอาทิตย์
ก็คือหลังจากที่พ่อปวดหัว

ไปมาหลายที่เขาว่าเป็นอะไรคะ
ก็นั่นแหละไปตรวจเขาก็ว่าเป็นหัวใจโต

ติดยา ผมก็โมโหหมอ
ผมก็เดินกลับบ้านเลยรองเท้าไม่ใส่
เดินกลับบ้านเลยไม่ต้องรักษากัน

พ่อพูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่องอะ

ลิ้นแข็งใช่แล้วก็ปวดหัวปวดหัว

ก็เดินก็ไม่ค่อยจะไหว

กล้ามเนื้อขาแขนไม่มีแรง
ปากไม่ไม่สามารถขยับได้ ใช่

ก็ย้ายไปอีกที่นึงไปพญาไทย

เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยร่างกาย
เป็นเส้นเลือดตีบในสมอง

หมอเขาบอกว่าทำไมปล่อยให้เป็นแสนหนัก เลย อืม
ถ้าอีกยี่สิบนาทีมาไม่ได้ไม่ทันนะ

เขาบอกอาการแบบนี้มันก็จะตายจากหัวลงไปเท้า
หลังจากที่ไปพบคุณหมอให้การรักษายังไงบ้าง

พอตรวจพบเจออะไรแต่เขาก็ให้ญาติเซ็นเลยห้าเซ็น
เราก็เซ็นเลยไงใช่ ห้าสิบห้าสิบ

หรือไม่รอดหรือจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรอย่างเงี้ย ความเป็นความตายเท่ากัน เท่ากันแล้วหมอก็เข้าห้องผ่าตัดเลย แล้วก็นั่งรออยู่หน้าห้องผ่าตัด สามสี่ชั่วโมงได้ ผ่าตัดเลย นานไหม เข้าอยู่ในห้องผ่าตัดอะสามสี่ชั่วโมงผลการผ่าตัดคุณหมอออกมาเหมือนในหนังไหม ผ่าตัดออกมาเขาก็พูดได้เลย หา รู้สึกตัวว่าดีขึ้นตั้งแต่ตอนในห้องผ่าตัดเลย ผ่าตัดตรงไหนคะคุณพ่อตอนที่ผ่าตัด ผ่าตัดนี่ตรงนี้

ศีรษะอ่าเปิดกระโหลกศีรษะอยู่ในโรงพยาบาลนาน
ไหมคะพ่อ นอนอยู่ประมาณสองอาทิตย์
และระหว่างนั้นน่ะแม่ยังเปิดร้าน อยู่แล้วแม่เที่ยวไปเที่ยวมา เปิด

หลังจากนั้นที่คุณพ่อรักษาตัวจนปัจจุบันอาการเป็นยังไงบ้างคะ

ตอนรักษาตัวออกจากโรงพยาบาลมา

ที่อยู่เคียงข้างตรงเนี้ยมีอะไรอยากจะบอก
เขาไหม ก็บอกเขาว่ายก บอกว่าอะไร ยกยกให้เขาเป็นที่หนึ่งตั้งแต่แรกแล้ว หนูว่าเมียทุกคนน่ะอย่าพูดว่าไม่อยากเป็นเบอร์หนึ่งอยากเป็นเบอร์เดียว จริง เอาแม่มีอะไรอยากจะบอกพ่อเป็นห่วงเรื่องอะไรยังไงบ้างไหมคะ

รักพ่อแค่ไหนอะ ก็รักพ่อมากที่สุด

ให้แม่ฝากข้อคิดอะไร

แม่นะขอบคุณมากนะคะรักษาสุขภาพค่ะ

อ่อนปลาเนื้ออ่อนแต่กั้งเนื้อแข็งไหมแม่ จ้ะ

คือในประวัติโรงพยาบาลหนูก็คือก้างติดคอห้าครั้ง
เหรอ เขาไปชิมแบบเนี้ยนะ

แล้วหนูมันเหมือนคนที่กินก้างไม่เป็นอะ